ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยก็อยากรู้จักก็เลยเดินตามไปที่ห้องสักพักผู้หญิงวิ่งสุดทางเนี่ยมันจะเป็นช่องทิ้งขยะผู้หญิงพุ่งตัวไปในช่องทิ้งขยะ
เขาก็เลยตะโกนขึ้นไปว่ามันมีผู้หญิงโดดลงมาฆ่าตัวตาย มีห้องหนึ่งถามมาว่าไอ้หนุ่มชั้นไหนวะ เขาโดดจากชั้นสี่พี่ เขาเลยตะโกนมาว่าชั้นสี่ไม่มีใครอยู่สักห้องเลย อืม อืม อืม
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์เราก็มีนัดเจอกันในการล้อมวงเข้ามาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญและช่วงนี้ครับอย่างที่ทราบกันว่าเรายังอยู่ในช่วงของการป้องกันตัวเองจากเรื่องของเจ้าโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเครื่องป้องกันแบบนี้มีให้คุณผู้ชมเห็นอย่างแน่นอนครับ
และที่สำคัญครับนักเล่าที่จะมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนวันนี้เป็นหนึ่งในนักเล่ารุ่นใหญ่ครับซึ่งเขาเคยสร้างชื่อในโลกโซเชียลตอนนี้นั่งอยู่ข้างข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับทางรายการต้อนรับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับวันนี้เราได้มีโอกาสเจอกันเป็นครั้งแรกจริงจริงก่อนหน้านี้เคยคุย
ยกันได้ยินแต่เสียงวันนี้อยากจะบอกว่าดูดีหล่อเท่มากพี่ ครับ แล้ววันนี้เรื่องพี่ที่พี่หนึ่งจะมาเล่าให้พวกเราฟังชื่อเรื่องว่าหลวงพี่อุ้ม โควิดมานะครับล่ำกว่าเดิมเยอะ ครับผมเกิดขึ้นสมัยบวชครับสมัยที่ผมบวชตอนนั้นเรียนจบปริญญาตรีใหม่ ๆก็ยี่สิบขึ้นนะครับยี่สิบขึ้นตอนเราเรียนจบนะก็บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ ด้วย กี่ปีแล้วพี่ ยี่สิบกว่า ปีนะ

มันก็มีพระอีกรูปหนึ่งนะฮะอีกรูปหนึ่งก็ถามว่าเออหลวงพี่หน้าตาดีดีอ่ะอืมไม่คิดจะมีเมียเขาหรออืมท่านก็เลยบอกว่าท่านมีเมียไม่ได้หรอกทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมอ่ะด้วยเราเป็นวัยรุ่นด้วยน่ะอืมเราก็เลยถามว่าเพศเนี้ยทำไมถึงถึงมีเมียไม่ได้ครับเพียงแค่หลวงพี่ศึกไปอ่ะอืม

ท่านเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี ก็จะยิ้มให้ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็จะยิ้มยิ้มแล้วหลบหน้าก็เดินขึ้นไป แต่ด้วยความหน้าตาดีของท่านเนี่ยท่านก็มีข้อเสียที่ว่าท่านเป็นคนที่ไม่กล้าพูด เป็นคนขี้อายในเรื่องของผู้หญิง จากนั้นท่านก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเออเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้ หน้าตาดีด้วยแล้วลักษณะอืม ครับ ท่าทางจะทำงานกึ่งกลางคืนเหมือนกัน คือผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ

คนที่ไม่เคยคุยกันเลยแล้วทักกันแค่ประโยคเดียวปรากฏว่าฝ่ายหญิงตอบมาว่าพี่ชอบหนูจริงๆเหรอ เออ ใช่ครับ ทางหลวงพี่เนี่ยอึ้ง อึ้งแล้วตอบไม่ถูกด้วยตัวเองเนี่ยไม่สันทัดเรื่องของการจีบผู้หญิง เขาก็คิดไปพักหนึ่งแล้วผู้หญิงก็เดินเดินขึ้นไป ที่ชั้นสี่ พี่อุ้มเนี่ยหลวงพี่อุ้มก็เดิน ครับ อืม อืม
วิ่งนะครับเดินกึ่งวิ่งเนี่ยตาม ตามผู้หญิงคนนี้ไปหลวงพี่อุ้มก็เลยถามว่าเออแล้วน้องชื่ออะไรครับ
เขาไม่ตอบเขาบอกพี่มานั่งคุยที่ห้องหนูไหมด้วยความที่ตัวเองเนี่ย
ก็อยากรู้จักนะฮะอยากรู้จักมากขึ้นก็เลยไป เดินตามไปที่ห้อง
ก็เดินไปเดินไปสักพักผู้หญิงวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วสุดทางเนี่ย
มันจะเป็นช่องทิ้งขยะ ผู้หญิงพุ่งตัวไปในช่องทิ้งขยะ ครับ
เดินมาด้วยกันแล้วผู้หญิงวิ่งหนี เออเออ ใช่ฮะคือพี่อุ้มเดินตามนะ
ผู้หญิงวิ่ง วิ่งแล้วก็ไปทิ้งตัวลงในช่องทิ้งขยะ อุ้ย ช่องทิ้งขยะ
พี่อุ้มก็เห็นอย่างนั้นก็เลยตกใจ ตกใจก็เคาะตามห้องอะปึ้งปึ้งปึ้ง อืม
เคาะว่ามันมีเอ่อการฆ่าตัวตาย เคาะตามห้องทุกห้องไม่มีเปิดเลย อืม อืม
แล้วพี่อุ้มก็วิ่งลงมาข้างล่างลงมาหาเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนเนี่ย
วิ่งไปดูตรงที่ช่องที่ทิ้งขยะลงมาข้างล่าง จะมีถังขยะ
เขาเรียกว่าถังมังสาบอะที่รวมรวมขยะก็ไปลื้อกันไปลื้อ
แล้วก็เสียงมันก็โวยวายนะจนข้างล่างเนี่ยห้องชั้นสองชั้นหนึ่งเนี่ย
เปิดไฟมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยตะโกนขึ้นไปว่า
มันมีผู้หญิงโดดลงมาฆ่าตัวตายอืมมีห้องหนึ่งถามมาว่าไอ้หนุ่ม
ชั้นไหนวะ เขาโดดจากชั้นสี่พี่ เขาเลยตะโกนไปว่า อืม อืม
ชั้นสี่ไม่มีใครอยู่สักห้องเลยแล้วปิดห้องไปเลย จากนั้นหลวงพี่อุ้มก็เลยแบบ
ขวัญเสียนะเลยออกจากอพาร์ตอพาร์ตเมนต์นั้นเลยโดนตรงดนตรีเลิกเล่น
ไปตั้งใจเรียนเลย คือหมายถึงว่าพอรู้ข้อมูลว่าชั้นสี่
ไม่มีคนอยู่สักห้องนึง แล้วตัวเองเห็นแบบนั้น ใช่ครับ
ออกจากอพาร์ทเมนต์เลย เออ ออกเลย ออกตรงนั้นโดยไม่เก็บของด้วย
ครับ ไม่กลับเข้าไปอีกเลยแล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บแล้วตัวเองก็ไปเรียนหนังสือ
โดยที่ไม่ทำงานกลางคืนแล้ว คือขวัญเสีย จากนั้นก็พี่อุ้มก็เล่าต่อไปว่า ครับ
เหตุการณ์ต่อมาที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วว่าเขาคงมีแฟนไม่ได้
คือเขาเรียนจบเนี่ยเขาจบวิศวะไฟฟ้าเขาก็ได้งานแถวรังสิตนวนคร
ในเวลานั้นเองเนี่ยพี่อุ้มก็ไปพักหอใกล้กับที่ทำงาน
ก็ทำงานนะครับก็คือแปดโมงเลิกห้าโมงแปดโมงเลิกห้าโมง
แต่วันที่พี่อุ้มเนี่ยเข้าหอนั้นครั้งแรก หอนี้ก็คือยังมีตัวตนอยู่นะฮะ
เขาก็นั่งกินข้าวข้างล่างใต้ตึกในขณะที่รถเนี่ยก็มาจอดเตรียมขนของขึ้นเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากับแฟน ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมาก
สวยมากตัวเล็กน่ารักเลย พี่อุ้มก็ เห็น แต่ก็แบบ ชอบอะนะ
แต่ก็ทำใจว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาเดินมากับแฟน มีแฟน เขามีแฟนแล้ว
ทีนี้ก็ชวนเพื่อนทั้งหมดที่มาด้วยกันเนี่ยกินข้าวเสร็จก็ขนของขึ้นตึก
อยู่ชั้นห้าแล้วจากนั้นพอขึ้นไปชั้นห้าเนี่ยบังเอิญว่าไปเปิดห้อง
ห้องเนี่ยไม่ได้ความสะอาดเลยแล้วก็บนผนังเนี่ยน้ำมันรั่วอีก
ห้องที่เขาจะเขาจะไปเช่าอยู่ เออ ใช่ ไปมาชีวิตตัวเองเนี่ยก็ลงมาอยู่ชั้นสี่
ตอนแรกคือจองไว้ชั้นห้าแต่ปรากฏว่าห้องชั้นห้าพอไปดูเขาจริงมันอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ ย้ายชั้นสี่ ก็เลยต้องย้าย
เขาบอกแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรชั้นสี่เลยแต่ต้องอยู่ชั้นสี่
ขณะที่ขนของเข้าห้องเนี่ย ก็เจอผู้หญิงคนนี้
คนที่เห็นมากับแฟนอะ อ่ามากับแฟนเนี่ยเดินสวนใส่ชุดทำงานเดินสวนลงไป
แล้วแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องก็อยู่ชั้นเดียวกับเราเว้ยชั้นสี่
อีกวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักกลับจากทำงานประมาณสักสองทุ่ม
แกก็ได้ยินเสียงเนี่ยคนท้อแบบตบตีเลยนะ
ขึ้นกูขึ้นมึงเลยเหมือนทะเลาะกันหนักมาก
แกก็เลยเปิดประตูว่าห้องไหนมันทะเลาะกัน

มันก็มีห้องถัดไปของแกเนี่ยเปิดประตูมาเหมือนกัน
ได้คุยกับพี่เขาว่าเออพี่เขาทะเลาะกันประจำเหรอ
พี่ข้างห้องก็บอกว่าเอ้ยไอ้น้องประจำ
สงสารผู้หญิงมันผู้หญิงหน้าตาดีด้วย
ทำไมถึงต้องไปยุ่งไอ้คนนี้ด้วย
แล้วคนนี้รู้สึกว่าจะติดยาด้วย
หลังจากนั้นด้วยด้วยความที่ได้ยินเสียงทะเลาะประจำ
จนพี่อุ้มรู้สึกว่าสงสารน้องเขา
ก็เลยโทรไปหาน้องเขา

นึกออกไหมฮะโทรหาก็ได้โทรไปหาน้องเขา
น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่อย่ายุ่งกับหนูเลย

แล้วชีวิตหนูมันไม่ได้มีค่าสำหรับใครหรอก
พี่อุ้มก็เลยบอกว่าเออมันไม่จริงหรอก

แรกก็คุยไปน้องเขาจะคุยไม่นาน
หลังนี่เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
ในเวลาที่พี่อุ้มรู้ว่าน้องไม่ได้เข้ากะ

เป็นประจำในเวลาที่อยู่ห้องตรงกัน
แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าสงสารน้องเขาเพราะ

เหมือนแบบมาเอาตังค์มาขอตังค์
มาทำร้ายร่างกายไม่ได้ก็ก็มีปัญหากัน
และมีครั้งหนึ่งที่พี่อุ้มเห็นแล้วตัดสินใจว่า
ไม่ได้แล้วครั้งนี้ต้องต้องช่วยน้องเขา
เพราะว่าครั้งนี้ที่ทะเลาะกัน
น้องได้ยินเสียงแบบคนทรมานมากเลย

ขณะที่โทรไปเนี่ยไม่รับ

เขาก็เลยเดินไปที่หน้าห้องแล้วก็ไปแนบหูฟัง
แต่ก็ได้ยินเสียงแอร์เนี่ยมันดังมาก
ที่เท้าที่ร่องใต้ประตูใต้ประตูเนี่ย

เขาก็คิดว่าเออน้องเขาคงจะไม่อยากคุย

วันที่สามก็โทรหาก็ไม่รับ
จนหลวงพี่อุ้มเนี่ยเขียนจดหมาย

ทำไมแอร์เนี่ยไม่ปิดเลยอะแล้วมันเย็นมาก

คนมันเจ็บตัวนะก็อยากจะเก็บตัว
จากนั้นเนี่ยวันที่ห้าเขาบอกเฮ้ยไม่ได้แล้ว
น้องมันเงียบไปนานแล้วติดต่อไม่ได้เลย
ก็เลยจะเดินไปเคาะประตูแล้วจะถามว่าเป็นยังไง
แต่เวลานั้นเป็นเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ที่พี่อุ้มแกกลับมาจากที่ทำงาน

เสียงโทรศัพท์โทรศัพท์ในตึกเนี่ยในห้องแกมันดัง อืม
แกก็เลยไปรับโทรศัพท์ก็เป็นน้องนี่แหละ
น้องก็ชื่อมัดโทรเข้ามา
ก็เลยได้คุยกันก็ได้ปรับทุกข์เออพี่เป็นห่วง
น้องมากเลยนะอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้

น้องก็เลยปฏิเสธว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะไป
ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังรู้สึกว่า

ทีนี้พี่อุ้มก็เลยบอกว่าน้องพี่ขอเข้าไปในห้องได้ไหม

เดี๋ยวถ้าหนูพร้อมเดี๋ยวหนูออกมาหาพี่เอง
จากนั้นอีกวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันหยุด

ทั้งที่ห้องไม่ไกลพี่อุ้มดีใจมากเปิดประตู

แต่ทีนี้ว่าในขณะที่จะออกไปเปิดประตูไปรับน้องเขาเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ดังอีก ดังอีกรอบนึง อืม อืม

มันเหมือนกับว่าน้องพูดว่าเออพี่เดี๋ยวหนูมาหา
พอหันมาอีกทีอะคือประตูเปิดไว้แล้วแง้มๆเล็กๆเนี่ย

คือเรียกว่าด้วยความรักบังตาเขาว่างั้น
เขาใช้คำพูดนี้เลยนะด้วยความรักบังตา

ขณะที่กำลังต้มมาม่าเนี่ย

แล้วก็พอคุยไปคุยมาเนี่ย
มันก็มีอะไรกัน

แล้วตื่นมาประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ย

เนี่ยหนีออกจากหอนี้แล้ว
มันก็มีเสียง รถ ambulance

มากั้นประตูไม่ให้ไม่ให้เปิดออก

ทีนี้แกเห็นจากแง้ประตูเนี่ยว่า

พี่พี่ห้องแฟนผมห้องแฟนผม

ประมาณสักไม่ถึงยี่สิบนาที

เจ้าที่เนี่ยอุ้มศพน้องเขาออกมา
แต่ศพน้องเขาเนี่ยอยู่ในถุงปิ๊กนิก
ถุงที่เขาใส่ผ้าห่มปิ๊กนิกอะ ครับ

แต่เขาจำชุดที่น้องเขาใส่ได้
คือพี่โอบอกว่าสภาพนั้นเขาจำไม่ได้หรอกว่าเป็นน้อง

ชุดมันมันชุดของบริษัทนี้

ตัวของพี่อุ้มอยู่กับน้องเขา

ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะแบบหาคำตอบ

แล้วก็ได้จับผู้ต้องหาได้

ว่ามีน้องเขาเนี่ยมา

เขาบอกมันไม่มีมันอยู่ถุงปิกนิก
แล้วก็มันอำพางศพด้วยการเอาแป้งเนี่ย

เอาไว้ในตู้เสื้อผ้า

แล้วมันหนักแล้ว เพราะเช้ามาเนี่ยเราต้องไปศึกการศึกเนี่ยต้องตีห้านะต้องตื่นตีห้าไปศึก
ทางพระเพื่อนผมก็เลยบอกว่าเออนะชุดจีวรพี่อุ้มเนี่ยดูเก่าๆไม่ไม่สดใสก็เลย
ก็เลยบอกพี่อุ้มพี่อุ้มจะจะคิดอะไรมากไหมถ้าพรุ่งนี้ผมศึกแล้วเนี่ย
จีวอนสบงพวกนี้ผมไปถวายให้พี่อุ้มได้ไหม พี่บอกได้สิ ได้เลย
ผมก็เลยถามว่าเออพี่อุ้มเช้ามาเนี่ยเวลาไปบินทบาทผมไม่เคยเห็นพี่เลย
อุ้มก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เห็นผมหรอกเพราะว่าผมจะไปหาป้าผม
ทุกวันไปดูแลแกแก่แล้วก็เลยถามว่าเอาบ้านแล้วบ้านพี่อุ้มอยู่ไหน
บอกบ้านพี่อุ้มอยู่หลังวัดประมาณสักสองร้อยเมตร หลังนี้นี้นี้
เราก็อ๋อนึกออกแล้วที่มีต้นมะยมใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็บินทบาทผ่านประจำ บ้านที่มีต้นมะยม
เราก็บินทบาทผ่านประจำเราก็เห็นอยู่นะ
พอวันที่เราศึก เราก็ไปหาหลวงพี่อุ้มเลย เพื่อที่จะเอาสบงจีวรเนี่ยไปถวายท่าน
ขณะที่ไปเนี่ยเราก็ไปไปเรียกหน้าบ้านก็ไม่มีใครออกมาเลยอะ
แล้วเราก็เห็นหลวงพี่อุ้ม เดินออกมา
พอเดินออกมาเราก็หลวงพี่อุ้มเนี่ยผมเอาจีวอนมานะ

เหมือนพี่อุ้มแกไม่ให้เข้าอะแกขอเข้าห้องน้ำก่อนนะนะ
ก็มีป้าคนหนึ่งเดินมาเขามาถามว่าอ้าวไอ้ทิศเรียกอะไรทิศนะ
มาหาใครอะอ๋อผมมาหาหลวงพี่อุ้ม

แล้วบอกว่าหลวงพี่อุ้มตายไปยี่สิบปีแล้ว
แล้วที่ตายก็ผูกคอตายที่ใต้ต้นมะยมนั่นแหละ
แล้วก็ไม่ใช่พวกเธอคนเดียวหรอกที่ที่เจอ
มีเจอกัน สี่ห้าชุดแล้ว
ก็มาลักษณะเดียวกันเอาจีวอนมาถวาย
เดี๋ยวนะแล้วท่านผูกคอตายด้วยสาเหตุอะไรพอทราบไหมฮะตอนนั้น
เท่าที่ถามป้าเนี่ยป้าแบบซึมเศร้า
คือในในเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย
ทุกคนยังไม่มีความรู้ว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องอะไรยังไง

ถ้าไล่นับเวลาดูดี
ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ที่แกเหมือนจะเสีย
เรียกว่าแฟนคนนี้ไปแบบช็อกเหมือนกันนะ ช็อกเหมือนกัน
คือมารู้อีกทีว่าแฟนคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วย้อนกลับไปวันนั้นแล้วเมื่อคืนล่ะ
ที่นั่งต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินด้วยกัน
ไม่ได้กินด้วย แล้วก็ถลำลึกไปมากกว่านั้นเนี่ย

แต่ที่สำคัญคือที่เราเห็นหลวงพี่เดินผ่านทุกวัน
ทุกวันทุกวัน แน่ใจว่าเป็นคนคนเดียวกัน
มั่นใจ เพราะว่า ขณะที่ป้าเขาพูดให้เราฟังนะ
ว่าตายยี่สิบปีเราไม่เชื่อหรอก อืม
นี่ป้าเอาเข้าไปดูในห้องก็จะเห็นรูปท่านนะ
ก็เป็นรูปขนาดบวชเลยนะ
แสดงว่าท่านเสียตอนที่ท่านบวช ใช่ครับ
คือมาบวชแล้วแล้วก็เหมือนทำใจไม่ได้
แล้วก็ผูกคอตายใต้ต้นมะยมหน้าบ้าน
วิญญาณที่ห่มผ้าเหลืองมาด้วย

ก็คงอย่างจะเป็นอย่างที่ป้าท่านบอกว่า
กลุ่มของพี่หนึ่งคงไม่ใช่กลุ่มแรกที่ฟังเรื่องของท่าน
น่าจะมีกลุ่มอื่นที่ฟังแล้วเกิดสงสารเกิดศรัทธาอะไรก็แล้วแต่
ก็จะเอาจีวอนไปมอบให้แต่ผลสุดท้ายบทสรุปเหมือนกันคือ
หลวงพี่อุ้มผูกคอตาย จริงๆเราต้องอยู่ต่อ

อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ครับ อยู่โดยไม่มีผ้าเหลืองเนี่ยผมว่าจะหนักกว่าเดิม พี่แจ๊คอยู่ไหมล่ะ เหมือนกัน

แต่ถ้าเกิดว่าเราศึกแล้วแล้วเราไม่มีพระเหลือง
แล้วเกิดอยู่ต่ออีกสามวันในรูปแบบของคารวาส
แล้วเห็นหลวงพี่เดินผ่านจะทำใจยังไง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชม

ผมก็ไม่อยู่ครับผมเออนะครับ
แล้วที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
เรื่องที่พี่หนึ่งเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของหลวงพี่อุ้มท่านนี้เนี่ย
พี่หนึ่งบอกว่าเคยเล่าแล้ว

อย่างเท่าที่บริษัทเก่านะฮะก็

พอไฟดับนี่คือผีขึ้นหัวเลยวิ่งหมดเลย

และที่สำคัญระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้

จนมันมันมันมันดับอะ

ไม่ทราบนะอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์แล้ว
เหมือนกับเขาไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเล่าป่ะ

บอกให้ท่านไปสู่ในพบภูมิที่ดีดีกว่า
คุณผู้ชมครับฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว
คุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ

แต่ที่สำคัญคืออยากให้ทุกท่านฟังในทิศทางของความบันเทิงฮะ
ฟังเอาสนุกฟังเอามันฟังเอาเพื่อความตื่นเต้น
เหมือนกับดูหนังผีเรื่องหนึ่งจบแล้วก็จบไป จบไปใช่ครับ
แต่ระหว่างที่เราฟังเรื่องเราได้อะไรจากเรื่องนั้น
ก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินของแต่ละคนก็แล้วกัน
ค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราต้องขอบคุณ
หนึ่งในนักเล่าของโซเชียลนะครับพี่หนึ่งนั่นเอง
ส่วนครั้งหน้าสถานีผีดุของเราจะมีนักเล่าท่านไหน
เยือนในรายการต้องคอยติดตามกันให้ดีครับ
รับรองว่าได้สนุกตื่นเต้นกับสถานีผีดุของเราอย่างแน่นอนครับ
ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ